มานะครับสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องบาดหมางกันเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ้างว่าอีกฝ่ายนั้นมาเป็นชู้กับเมียครับ นี่นะฮะเป็นภาพผู้ชายชกต่อยกัน ชุลมุนทีเดียวครับอยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนชื่อดังในพื้นที่
นครราชสีมา เมื่อช่วงเย็นของวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับเป็นเหตุให้มีคนเจ็บสองคน หนึ่งในคนเจ็บนั้นศีรษะแตกเลือดไหลอาบ แล้ววิ่งไปขอความช่วยเหลือจากรปภของโรงเรียน
ตอนนั้นเนี่ยช่วงที่โรงเรียนเลิกพอดีครับเด็กผู้ปกครองตกใจกันมากแล้วก็ดูเหตุการณ์นี้กันอยู่
แล้วเกรงว่าลูกนั้นจะถูกลูกหลงไปด้วย ตำรวจภูธรโพกลางบอกว่าหลังจากเกิดเหตุก็มีการสอบปากคำพยานจนทราบว่าในที่เกิดเหตุนั้นมีผู้ชายสามคน
ฝ่ายแรกเนี่ยสองคนคือนายสมิงสวามีชัยอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นพนักงานบริษัทรับส่งพัสดุก่อสร้างนะครับ
ซึ่งนายสมิงนั้นบาดเจ็บด้วยมีแผลแตกที่หางคิ้วแล้วก็หน้าผาก
แพทย์ต้องเย็บสี่เข็มส่วนนายเอกนั้นเป็นเพื่อนของนายสมิงก็ยังคงหลบหนีไป
อีกฝ่ายนั้นมีคนเดียวคือนายประสิทธิ์เพชรกลางอายุยี่สิบสี่ปี
เป็นพนักงานร้านวัสดุก่อสร้างบาดเจ็บที่ศีรษะเป็นแผลชะกันต้องเย็บถึงเก้าเข็ม
ตอนนี้ยังคงอยู่ที่โรงพยาบาลอาการก็ปลอดภัยนะครับ
เมื่อวานตำรวจได้เรียกทั้งคู่มาสอบปากคำ
นายสมิงบอกว่าเคยทำงานกับนายประสิทธิ์แล้วก็มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เพราะว่านายประสิทธิ์เนี่ยพยายามไปจีบน้องสาวแล้วก็แฟนของเขานะฮะ
ซึ่งเขากับแฟนเนี่ยนะฮะก็ได้เตือนแล้วก็ห้ามปรามเพราะนายประสิทธิ์ก็มีเมียอยู่แล้ว
ต่อมานายประสิทธิ์ถูกไล่ออกแล้วก็ย้ายไปทำงานในตัวเมือง
แต่ก็ส่งไลน์มาท้าทายข่มขู่แล้วอ้างว่า
ฉันเนี่ยนะเป็นชู้กับเมียแกนะฮะซึ่งถือว่าเป็นการหยามศักดิ์ศรีลูกผู้ชายอย่างมาก

ก็มีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนแหละกับนายสมิงนะแต่ว่ายังไม่ขอให้การเรื่องของอื่นๆนะตำรวจก็จะมีการนัดสองฝ่ายมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะมีแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป